พันธมิตรต้องบอกว่างานนี้ทำได้ค่ะแล้วเตรียมที่จะส่งมอบพร้อมเดินหน้าภารกิจฝ่าวิกฤตเพื่อประเทศไทยนะคะจากพันธกิจที่ต้องการอยู่เคียงข้างประชาชนพาสังคมไทยก้าวข้ามทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นจนกระทั่งเกิดโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อที่ไทยรัฐกรุ๊ปจับมือกับพันธมิตรจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า Rapid
ขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งแสนชุดตรวจนะคะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้การควบคุมโรคระบาดเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วค่ะหลังจากประกาศเจตนารมณ์
ภายในไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะปรากฏว่าพันธมิตรองค์กรบริษัท
บุคลากรบุคคลต่างเห็นความสำคัญของภารกิจนี้ค่ะ
ได้มีการแสดงความจำนงร่วมสนับสนุนโครงการเข้ามานะคะ
ล่าสุดเนี่ยยอดเงินสนับสนุนได้ทะลุเป้าหมาย หนึ่งแสนชุดตรวจ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะ
ไทยรัฐกรุ๊ปพันธมิตรยังคงเดินหน้าต่อไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดตรวจค่ะ
โดยรายนามพันธมิตรที่ร่วมในปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
คุณผู้ชมมีดังนี้นะคะปรากฏขึ้นหน้าจอแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบสี่พันธมิตรที่ร่วมสมทบทุน
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ล้านกว่าแล้วนะคะ
นี่ยอดรวมเห็นไหมหน้าจอบรรทัศน์สุดท้ายค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยฮะ เออยอดเยี่ยมมากนะคะ
ไทยรัฐกรุ๊ปขอเชิญชวนประชาชนที่มีกำลังทรัพย์นะคะร่วมฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
คุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งได้ด้วยการร่วมสนับสนุนเงินผ่านโครงการนี้
เงินทั้งหมดที่ได้ค่ะจะนำไปจัดซื้อชุดตรวจโควิด สิบเก้า
ผู้สนใจสามารถร่วมสนับสนุนโดยโอนเงินมาได้ที่
บัญชีเงินฝากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาถนนวิภาวดีรังสิต
บัญชีกระแสรายวัน เลขที่บัญชี หนึ่ง เก้า หก สาม ศูนย์ หก หก ห้า หก หก นะคะ
ปรากฏหน้าจอแล้วใครที่ฟังไม่ทันก็แคปได้นะคะ
ถ่ายรูปได้หน้าจอค่ะชื่อบัญชีนะคะไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะคะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ